ของนางสาวปลายฝนหรือว่าน้องเกด
ที่มีการวาดภาพเหมือนของนายกรัฐมนตรีโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
แล้วเธอก็ผูกคอฆ่าตัวตายมีการตัดเพาะถึงเกี่ยวกับรัฐบาล
เกี่ยวกับการใช้ชีวิตว่าเธอไม่มีเงินไม่มีทองเนี่ยนะคะ
ทีนี้เรื่องนี้มันมีอยู่สองปม
ปมแรกเนี่ยเมื่อคืนงานศพคนไปโยงว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกมการเมืองหรือเปล่า
เพราะว่าชื่อบนกระดานหน้างานศพชื่อเจ้าภาพคือทักษิณชินวัฒน

กับอีกประเด็นนึงคือเป็นประเด็นดราม่า
เกี่ยวกับนายวิชัยที่เป็นแฟนคนปัจจุบันของน้องเกด
ว่าท้ายที่สุดแล้วนายวิชัยพูดไม่ตรงพูดไม่จริงหรือเปล่า

ไล่ทีละเรื่องก่อนค่ะนี่เห็นที่เห็นกระดานเนี่ยคุณผู้ชม

เป็นชื่อดรทักษิณชินวัฒน์
แบบนี้ค่ะอยู่ที่กระดานในงานสวดพระอภิษฐรรมศพ
นางสาวปลายฝนอ่ำสาริกาอายุ ยี่สิบ ปี
ที่วัดแสนภูดาจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วก็ มีนายคงกฤษหงวิไลอดีตสสปราจีนบุรี
มาเป็นตัวแทนสอสอในพื้นที่ด้วย
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็มีนายวุฒิพงษ์ฉายแสงอดีตสสฉะเชิงเทรา
นายสมชัยอัศวะชัยโสพลอดีตสสฉะเชิงเทราพรรคเพื่อไทย
แล้วก็มีสสพี่เต้ค่ะมงคลกิจก็มาร่วมงานด้วย
ทีนี้ ตัวนายคมกริจ หงวิไลอดีตสสปราจีนบุรีเนี่ยนะ
บอกว่าพอรู้ข่าวเป็นห่วงครอบครัวของผู้ตาย
และในฐานะคนไทยอยากที่จะร่วมไว้อาลัย

ซึ่งนายคมกริจก็บอกด้วยนะบอกว่าแรกเริ่มเดิมที
มาในนามของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทย
โดยตัวสสคงกิจเป็นตัวแทน
นำพวงหลีดมาวางไว้อาลัยแล้วก็ฝากเงินมาเป็นเจ้าภาพ
ทีนี้ก็เลยขออนุญาตใช้ชื่อคุณทักษิณชินวัฒน์เป็นชื่อประธานในพิธี
เรื่องนี้ไม่ได้มีประเด็นอะไรทางการเมืองนะ
เพราะว่าคุณทักษิณเองก็ไม่ได้ฝากอะไรมา
เพียงแต่ว่าคงเห็นข่าวแล้วรู้สึกสงสารคงอยากช่วยเหลือ
แล้วก็ย้ำค่ะยืนยันว่าไม่อยากให้ทุกคนมองไปที่ประเด็นการเมือง
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนอยู่ในสภาวะวิกฤตอะไรที่ช่วยกันได้ก็ต้องช่วยกัน
อันนี้เป็นประเด็นเรื่องของเจ้าภาพงานชาปนกิจงานศพเมื่อคืน
ทีนี้มันมีเรื่องดราม่าอีกค่ะ
กรณีนายวิชัยที่เป็นแฟนของน้องเกด
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับคุณตาพรอ่ำสาริกา
เป็นตาของน้องฝนแล้วน้องฝนเรียกว่าพ่อ
ทีนี้คุณตาก็เล่าให้ฟังบอกว่าน้องเกดเนี่ยนะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทแล้ว
แต่ถูกนายวิชัยแฟนนุ่มเอาไปผ่อนค่างวดรถมอเตอร์ไซค์
รู้สึกเสียใจมากที่นายวิชัยโกหกกับทุกคน
แล้วในคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาเนี้ย
นายวิชัยเนี่ยนะมางานศพด้วยยังมาขอนอนค้างที่บ้าน
แต่พอคุณตารู้ความจริงทุกอย่างแล้วเนี่ยนะตาบอกเลยนะตายังบอกกับลูกเลยอะ
บอกว่าเนี่ยชัยไปบอกมาเลยว่า ทุ่มกว่ารีบกลับเลยได้ไหม
ไม่อยากอยู่ให้เห็นหน้าเพราะว่าตากลัวว่าตาจะทำอะไรนายวิชัย
คือคุณตาตัดสินใจนะตอนแรกเข้าไปคุยกับนายวิชัยเองเลย
บอกว่าเรื่องเงินเรื่องทองของหลานสาวฉันเนี่ยแกเอาไปหรือเปล่า
หรือว่าแกเก็บบัญชีหลานสาวไว้
เรื่องเงิน ห้าพัน บาทที่ได้รับจากโครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ย

ทำให้หลานสาวฉันเครียดเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง
พอคุยไปคุยมาเท่านั้นแหละคุณตาบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ถ้าคุยมากไปกว่านี้ ตาคงแบบ

คงเก็บอาการตัวเองไม่ไหวตาบอกแบบนี้
ตาก็เลยไล่กลับบ้านไปเลยนะฮะ เดินไปถามมันทุ่มครึ่งกว่าแล้วมึงกลับบ้านได้ไหมเนี่ยเวลาติดทันไหมกลับทันไม่ทันเอาทันมึงรีบไปเลยไป ไปเลยไปไปเร็วๆเลย เออ มึงโกหกมึงหลอกลวงหลานกู อืม มึงไม่ได้ รักหลานกูจริงมึงรีบไปเลยไปดูข่าวข่าวเขารู้ความจริงหมดข่าวเขาก็บอกออกมาหมดบอกหมด
งั้นวันนี้ผมไม่ได้มาจัดการศพหลานหรอกผมติดตารางแล้ว นี่ครับคุณตาก็พูดถึงเรื่องของนายวิชัยนะ
วันเกิดเหตุก็ไล่นายวิชัยกลับบ้านไปเลยเพราะทนไม่ไหวแล้ว
แล้วก็คุณตาพูดถึงเรื่องของเงิน สามพัน บาท
น้องปลายฝนจะโอนกลับบ้านมาตลอดเลยนะ
เพื่อเป็นค่านมลูกแต่ว่าตอนหลังได้เพียงแค่ สองพัน บาท

คือคุณตาบอกว่าไม่ได้คิดอะไรมากคิดแต่ว่าหลานสาวคงไม่มีเงิน
ก็เลยส่งมาให้แค่ สองพัน บาท ทั้งที่จริงควรจะส่งให้ สามพัน บาท
แต่คิดไปคิดมาสงสัยจริงหลานจะส่งให้ สามพัน บาทแหละ
แต่นายวิชัยอมไปพันบาทหรือเปล่า
ก็เลยส่งให้ครอบครัวของหลานสาวเอง
ส่งให้เป็นค่านมลูกแค่ สองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ
คุณตาบอกว่าตาได้มีการติดต่อทนายกับ
ว่าจะเอาเรื่องนายวิชัยว่าจะสามารถดำเนินคดีอะไรได้ไหม
ในข้อหายักยอกได้หรือเปล่าก็ทราบมาว่าสามารถดำเนินคดีได้
แต่หลักฐานตอนนี้มันไม่เพียงมันไม่เพียงพอและข้อหามันเบาเกินไป
อยากจะบอกถึงนายวิชัยว่าไงรู้ไหมคุณ
คุณตาบอกผ่านสื่อแบบนี้เลยบอกว่า

ขอให้ออกมาเปิดเผยความจริงซะเรื่องจะได้จบ
ลูกผู้ชายทำผิดต้องรับความจริงสังคมจะให้อภัยได้
ถ้าเรื่องยังอยู่แบบนี้มันจะอยู่ในสังคมได้ยาก

ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมครอบครัวของน้องเกดเนี่ยนะคะ
เขาก็ฝากไปถึงพ่อของน้องต้นกล้า
น้องต้นกล้าเนี่ยเป็นลูกของน้องเกดกับในบอลที่เป็นสามีเก่า
ต้องแยกกันนะนายวิชัยคือแฟนใหม่นายบอลคือสามีเก่า
ถูกต้องค่ะแล้วในบอลที่เป็นสามีเก่า
คือทางครอบครัวของน้องเกดเขาบอกว่า
อยากให้นายบอลมาร่วมงานศพ
เพื่อที่จะได้ขออโหสิกรรมต่อกัน
เพราะว่าไม่อยากให้มีอะไรที่มันค้างคาใจกัน
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเผาน้องเกดเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็อยากให้มาเดินเรื่องเกี่ยวกับเอกสารของลูกชาย

จะได้ทำเอกสารซะให้เรียบร้อย
ทีนี้ แม่ของในบอลซึ่งเป็นอดีตสามีของน้องเกด
คุณแม่บุญกว้างภูผาอายุ ห้าสิบเก้า ปี
คุณแม่บอกว่าวันที่ลูกชายหมายถึงในบอลเนี่ยนะ
รู้ว่าน้องเกดเสียชีวิตเนี่ยคือลูกชายช็อกสติหลุด
เดินร้องไห้ไปที่สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง
ลูกชายเนี่ยจะฆ่าตัวตายแล้วนะแต่มีคนมาช่วยเอาไว้
ไม่ว่าเจอใครเนี่ยนายบอลจะบอกว่าที่แฟนตายแล้วเนี่ย
ไม่รู้ตายเพราะอะไรอยากจะไปงานศพเหลือเกิน
แต่กลัวจะถูกแฟนใหม่คือนายวิชัยทำร้าย
เพราะอันนี้สามีเก่าบอกนะ
เคยถูกนายวิชัยแฟนใหม่ขู่ฆ่าไว้
ก็เลยทำให้ในบอลไม่กล้าที่จะไปร่วมงานศพ
ฟังแม่ของในบอลซึ่งเป็นอดีตสามีของน้องเกดค่ะ
คือร้องไห้เรื่องแฟนตายเนี่ยนะ ใช่เขาบอกว่ารอเมียมันตลอดเวลารอเมียมันตลอดเวลามันบอกว่า มันเป็นห่วงลูกมัน มันก็ไปไม่ได้กลัวเขาตีวันนี้เอา
เมียมันไปมันก็สลบอยู่อยู่ในป้อมเขาตีมัน
ก็ออกโรงพยาบาลมามันก็มาอยู่บ้าน ใช่ผัวคนใหม่มันตีมัน เอาเมียมันไป ไอ้คนแฟนคนใหม่เนี่ยนะ ที่ไหนเหตุเกิดที่ไหน
กรุงเทพอะที่กรุงเทพที่ป้อมยาวจะแกล้งตำรวจจับถ้ามึงไปหาเมียกูกูจะเอามึงตาย นะครับนี่ก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด

ญาติของน้องเกดหรือว่าน้องปลายฝนเองบอกว่า
อยากให้นายวิชัยแฟนใหม่ของน้องเกด
ความจริงให้ทั้งหมดเพราะว่าถ้าน้องเกดรู้ว่าเธอได้รับเงินเยียวยา
โครงการเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาทน้องเกดคงไม่ฆ่าตัวตาย
เพราะว่าได้เงินเยียวยา สิบหก เมษาแล้วก็ไปได้เงินเดือน ห้าพัน บาทใน ยี่สิบ เมษา
แต่น้องเกดไปผูกคอตาย ยี่สิบสอง เมษาถูกไหมคะ คือถ้าเกิดว่ารู้ว่าทั้งหมดเนี้ย
เงินมันเป็นหลักหมื่นแล้วค่ะคุณผู้ชมที่จะเข้าบัญชีมา

อีกเรื่องหนึ่งด้วยก็คือเรื่องรูปวาดของนายกรัฐมนตรี
ตอนนี้คือมีคนขอประมูลเป็นหลักล้านแล้วแหละ
แล้วเขาบอกว่ายังหารูปวาดไม่เจอ
รูปวาดอันนี้ถือว่าเป็นมรดกเป็นทรัพย์สินชิ้นสุดท้ายของน้องเกด
แต่ทีนี้พอมันหาไม่เจอคือเขาก็ฝากไปถึงนายวิชัยสามีปัจจุบันนะ
ว่าถ้าเกิดอยู่กับนายวิชัยให้เอามาคืน
ถ้าเกิดไม่เอามาคืนนี่คือถือว่ามีความผิดเหมือนกัน